ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อย
มีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะพาลูกสาววัยสิบสามปีไปที่โรงพักบางบัวทอง
แล้วก็บอกตำรวจค่ะช่วยหน่อยได้ไหมขุดรากถอนโคนวงจรอุบัติพวกนี้
ให้หมดไปจากสังคมไทยหน่อยได้ไหม
ลูกสาวถูกล่อลวงไปข่มขืนไปกระทำอนาจารย์แล้วถ่ายรูปแบล็คเมลไว้
แล้วก็บอกลูกสาวว่าถ้าเกิดไม่มาให้กระทำอีกนะเดี๋ยวจะประจาน
นี่ไงสุดท้ายค่ะคุณแม่นะคะชื่อว่านางสาวบุ๋มนามสมมุติ
พาลูกสาววัยสิบสามปีไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวถูกล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราว
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในซอยบ้านกล้วย
ไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คุณบุ๋มเล่าต่อบอกว่าเมื่อวานกลับมาจากทำงาน
ก็สังเกตแล้วนะสังเกตลูกสาวเนี่ยมีอาการคือซึมเศร้า
ไม่พูดไม่จาเห็นลูกสาวเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เอกใจอะไรแต่เมื่อวานเป็นหนักกว่าเดิม
ก็เลยตัดสินใจเค้นถามลูกเค้นถามอยู่นานค่ะ
จนสุดท้ายลูกสาววัยสิบสามปี ยอมรับบอกว่าถูกเพื่อน
ถูกเพื่อนสาวที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเห็นไหมเขาบอกแล้ว
ไว้ใจทางอย่าวางใจคนถูกเพื่อนสาวล่อลวงชักชวนไป
ให้ทำงานพิเศษบอกว่าจะไปทำงานเป็นแม่บ้าน
ซึ่งจะได้ค่าตอบแทนประมาณห้าร้อยบาทต่อครั้ง
พอลูกสาวไปกับเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยไอ้เพื่อนตัวแสบเนี่ย
พาไปหาผู้ชายคนหนึ่งแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ย
สั่งให้ลูกสาวถอดเสื้อผ้าออกให้หมดแล้วถ่ายภาพเก็บไว้
จากนั้นก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง

หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผู้ชายคนเดิมนี่แหละค่ะ
โทรศัพท์มาบอกให้ลูกสาวไปหา
ด้วยการข่มขู่บอกว่าถ้าเกิดไม่ไป
เดี๋ยวจะนำรูปที่ถ่ายไว้ตอนมีอะไรกัน
ประจานในโลกออนไลน์
ทีนี้น้องทำไงน้องก็ต้องไปสิคะ
พอไปเสร็จปุ๊บให้มันกระทำย่ำยี
แม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะคะทีนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมแม่บอกว่ายังไปทำเหตุการณ์แบบนี้
กับคนอื่นอีกนะคะกับผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน
ก็เลยอยากฝากเตือนภัยสังคม
แต่ว่าล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าตำรวจสภบางบัวทองสามารถติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ก็เป็นภัยสังคมชื่อว่านายพรชัยเสงหนูอายุสามสิบสี่ปีพื้นเพเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ค่ะ
แต่ละครั้งจะให้เงินน้องคือครั้งละห้าร้อยบาทเป็นค่าตอบแทน
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ละก็เลยต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ